คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
โอ้โหแก๊งสามซ่าสามซิ่ง

แหม แว้นกันมาเลยทีเดียว

ถ้าแว้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้

ใช่คุณชิสาพูดถูก

สามคนคือเด็กเขาก็สนตามภาษา
แต่ด้วยความที่ว่าลงมาจากเนินไง
แล้วคนขับก็คงจะไม่ชินแล้วคงจะไม่ได้ดริฟท์

ก็เลยจังหวะเทออกหมดเลย
สงสารคนเสื้อส้มกับเขียวอะ
โดนพื้นหินไปเต็มเลยค่ะ นั่นน่ะสิ

เจ็บสักนิดชีวิตจะได้เรียนรู้

เพื่อการเรียนรู้ว่าเอ้าทำแบบนี้ไม่ดีมันอันตราย
อาจจะเจ็บซ้ำสองเจ็บซ้ำสาม

ผมอดทนกับคุณมากี่ปีต่อกี่ปีผมก็ยังทนได้
ดีมากคุณเป็นคนอดทน ใช่